นี่คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้จะบอกว่าคือมันคล้ายกับที่เขาว่าหมองูตายเพราะงูอะค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสองปีไปวางอวนดักปลาแล้วลักษณะคือเหมือนติดปลามาแล้วอะ
เขาก็เลยสาวขึ้นมาสาวขึ้นมาแต่สิ่งที่ได้คืองูเหลือมยาวสักประมาณสี่เมตร
โอ้โหใหญ่อีกแล้ว ไปคิดมาทำไงดีไปตามเพื่อนมาเป็นหมองูค่ะ
สุดท้ายเพื่อนที่เป็นหมองูโดนงูกัดค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
นี่แหละที่เขาบอกว่าหมองูตายเพราะงูใช่ไหมแต่นี่แค่บาดเจ็บเท่านั้นนะคะเนี่ยเรื่องของเรื่อง
ต้นเรื่องก็คือคุณวัฒนาสนอล้ำอายุ สี่สิบสอง ปี
เจ้าของบ้านที่ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
เดี๋ยวจะมีพี่คนเสื้อสีน้ำเงินนะคะคุณผู้ชมนั่นแหละเจ้าของบ้าน
นี่ค่ะคนนี้คุณวัฒนาเขาไปวางอวนดักปลาในคลอง
พอถึงช่วงดึงอวนขึ้นมารู้สึกเฮ้ยทำไมมันหนักอะ
สงสัยจะได้ปลาตัวใหญ่เอามือลูบปากเลยค่ะ
เย็นนี้ทำกับข้าวอร่อยแน่แต่สิ่งที่ได้คือเนี่ยค่ะ
ปลาที่ไหน ใหญ่เหมือนกัน ใหญ่เหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ปลา
ไม่ใช่ปลาแต่มันเป็นพี่เหลือมงูเหลือมค่ะ
ตัวใหญ่มากค่ะเขากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเขาจะทำไงดี
คือตัวเขาเองคุณวัฒนาเป็นคนแพ้งู
ถ้าโดนตัวงูแกจะเป็นลมแกบอกแบบนี้นะ
ก็เลยตัดสินใจวิ่งไปตามหมองูให้มาช่วย
หลังจากนั้นยังไงต่อฟังพี่วัฒนาแกเล่าให้ฟังค่ะ
ขวดซื้อเบียร์ให้ก่อนด้วย เขาก็ลูกไอ้ตรงปลายหางอะพี่เขาลูบไปเรื่อยๆนะพี่ ใกล้สุดอะหัวมันโผล่มาเนี่ยพี่ปักเข้านิ้วครับข้างซ้ายนะครับ ครับ ถึงเอ็นเลยครับ ผมอะเสียเงินฟรีแล้ว งูไม่ออกตะข่ายเสียวนอีก เไม่คุ้ม ไม่คุ้มค่าจ้างเลย สียสองต่อ คุณวัฒนาเนี่ยเอาจริงนะคุณผู้ชม
คือตอนแรกตอนที่แกเห็นงูเนี่ยแกก็กลัวงูใช่ไหมฮะ ครับ
แกแพ้งูด้วยอย่างที่บอกไปแกก็คิดในใจเอาไงดี

ฆ่าจับหรือเปล่าก็เลยไปตามเพื่อนกันเองนี่แหละ
มาเพื่อนเป็นหมองูสุดท้ายอะไรบ้างล่ะ
จ้างห้าร้อยเบียร์สามขวด
พอรับเงินไปปุ๊บโดนงูกัดปั๊บเลยจ้า

แถมเสียตังค์ฟรีอีกต่างหากด้วยนะคะ
สุดท้ายค่ะ ก็ต้องตามกู้ภัยมาอยู่ดี
กู้ภัยมาจับให้แล้วจะบอกว่าไม่เสียแม้แต่แดงเดียว
กำลังสงสัยเลยว่าพี่เข้าใจผิดหรือเปล่าคือกู้ภัย
เขาไม่เอาตังค์นะฮะเขาเป็นอาสา
แต่ว่าท่านคนไทยนะถ้าจะมีมิตรจิตมิตรใจให้กันเล็กน้อย

หาคนเชี่ยวชาญมาดีกว่า นะฮะ

แล้วสุดท้ายเพื่อนก็โดนงูกัดไปด้วย
เจ็บตัวไปด้วยนะคะเสียตังค์ฟรี
แถมต้องไปตามพี่กู้ภัยอะค่ะ
ไป ปล่อยไปในถุงปุ๋ยแล้วไปคืนธรรมชาติเขาไป เออครับ